กลับมาช่วงนี้เนี่ยดูเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชหน่อยนะฮะ
มีหนุ่มคนหนึ่งเป็นนุ่มกรีดยางนะครับ
ถูกคนร้ายใช้ปืนลูกซองซุ่มยิงจนเสียชีวิต
คือสาเหตุเนี่ยมีทั้งเรื่องของการพูดจาไม่เข้าหูกันในวงเล่า
หรือว่าโกรธแค้นส่วนตัวก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของสพนาบอนนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้ถูกซุ่มยิงเสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไป

หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตตรงนี้เป็นบ้านพักคนงานอยู่กลางสวนยางพารา
ในพื้นที่หมู่สิบสามบ้านหนองตามตำบลนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่เกิดเหตุเนี่ยมีกองเลือดที่เสือปูพื้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะฮะรอบตัวรถเนี่ย
ตรงที่ไปตรวจสอบเนี่ยตรงที่ขอบประตูด้านบนข้างคนขับ
ตรงนี้นะฮะ นี่ครับทุกผู้ชมครับเป็นรอยกระสุนปืนถูกยิงจนแตกออกเป็นสองรู
แล้วที่ท้ายกระบะ ข้างๆพงหญ้า ไปเจอปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่สองปลอก
ตรงนี้ก็รอยรูกระสุนปืนฮะมันสองนัดนะครับยิงเข้ามาเนี่ยเป็นรอยแตกตรงนี้นะครับ
คนเจ็บเนี่ย คือนายจรรย์รักษาศรีอายุห้าสิบเอ็ดปีกระสุนเข้าที่แขนขวาหนึ่งนัดกระดูกแตก
เข้าใต้ราวนมขวาหนึ่งนัดกระสุนเนี่ยไป ไปกระจุกอยู่เป็นรูโบที่ลำไส้ทะลักโผล่มาด้านนอกเลยนะฮะ
แล้วที่หูขวาก็มีรอยกระสุนอีกหนึ่งนัดด้วยนะครับที่เข่าซ้ายมีรอยแผลถลอกนะฮะ ค่ะ
บาดเจ็บสาหัส สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
พยายามช่วยปั๊มหัวใจช่วยชีวิตถึงสามครั้ง แต่ไม่ทันจริงครับ
นายจรรย์รักษาศรีวัยห้าสิบเอ็ดปี เสียชีวิตนะครับ
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ทราบว่าอย่างนี้ครับก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ตายขับรถกระบะออกจากบ้านตอนค่ำเมื่อวานนี้ บอกว่าจะไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนนะ
ชื่อว่านายสุนทรเขาเป็นเพื่อนซีกันซึ่งก็จะไปอย่างนี้ทุกวัน
นายจรรย์จะไปหานายสุนทรเพื่อนซีไปนั่งดื่มเหล้าทุกวัน
หลังดื่มเหล้าเสร็จก็ขับรถกลับบ้าน โดยขับรถถอยหลังเข้าไปจอดในโรงจอดรถข้างบ้าน
ตอนที่เดินลงจากรถจะเข้าบ้านคนร้ายซุ่มอยู่นะฮะ ข้างโรงรถนี่จะมืดมากนะครับ
ใช้ปืนลูกซองเนี่ยยิงใส่สองนัดกระสุนเนี่ยเจาะเข้าใต้ราวนมขวานะฮะ
แล้วอีกนัดนึงเนี่ยกระสุนเจาะเข้าที่แขนขวากระดูกนี้แตกเลยนะครับ
แล้วมันก็ทะลุไปถูกขอบประตูรถที่เห็นที่ประตูรถสองรูนะฮะ
คือทะลุจากตัวของผู้ตายเนี่ยไปถึงขอบประตูรถเลยนะครับ
หลังจากถูกยิง นายจรรย์พยายามวิ่งหนีออกมาจากแถวโรงจอดรถนะครับ
แล้วก็เข้าไปในตัวบ้านของเขาแต่ไปล้มอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน
แล้วมีรอยเลือดหยดเป็นทางนะฮะเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะประคองตัวเองเนี่ย
เข้าไปถึงในตัวบ้านสุดท้ายไปล้มฟุบจมกองเลือดอยู่ที่เสือปูพื้น
แล้วภรรยานะคือตอนนั้นภรรยามาเห็นเนี่ยนะฮะ
เขาบอกกับภรรยาว่าถูกยิงนะนอนร้องรอความช่วยเหลืออยู่
ภรรยาก็โทรแจ้งกำนันให้กำนันช่วยแจ้งตำรวจกับกู้ภัย
พอเจ้าหน้าที่มาถึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
พยายามช่วยปั๊มหัวใจกันอยู่สามรอบสุดท้ายช่วยไม่ทันเสียชีวิตครับ
วันนี้ทีมข่าวของเรานะคะคุณนฤทธิบุญนิ่มก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุด้วยค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ในสวนยางพารานะคะตอนที่คุณนฤทธิ์ไปถึงเนี่ย
ปรากฏว่าคราบเลือดยังมีกองอยู่เลย
ส่วนรถกระบะของผู้ตายบริเวณฝั่งประตูคนขับก็มีร่องรอยกระสุนถูกยิงนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย
ช่วงเวลาเกิดเหตุแปลกนะคะไม่มีรถคันใดขับผ่านหรือมาจอดบริเวณบ้านของผู้ตายเลย
เพราะฉะนั้นตำรวจเองก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะใช้วิธีคือเดินเท้าเข้ามาพร้อมกับอาวุธปืนลูกซอง
ดักรอผู้ตายหลังบ้านใกล้กับโรงจอดรถ
พอผู้ตายมาถึงคนร้ายก็เจาะยิงทันทีแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
ในพื้นที่สวนยางพาราด้านหลังบ้านนะคะ
เรามีโอกาสไปคุยกับคุณกำนันนายกำนันตำบลนาบอนนะคะ
เป็นกำนันตะบลนาบอนคุณพรสวัสดิ์รัตนพันธ์
ซึ่งก็บ้านอยู่ใกล้กับผู้ตายบอกว่าสักประมาณสองทุ่ม
เขาได้ยินเสียงเสียงดังคล้ายกับระเบิดหนึ่งครั้ง
ตอนแรกคิดว่าเป็นระเบิดปิงปองไม่ได้คิดเลยนะคะว่าเป็นเสียงปืน
ผ่านไปสักประมาณสิบนาทีมีชาวบ้านมาแจ้งว่า
นายจรรย์ถูกคนร้ายดักยิงเสียชีวิต
ภายในโรงจอดรถภายในบ้านเนี่ยนะคะ
ก็เลยไปดูที่จุดเกิดเหตุพร้อมกับตำรวจ
ทีนี้ก่อนที่นายจรรย์จะถูกยิงเนี่ยนะคะ
กำนันเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่านายจรรย์ไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
แล้วเป็นเพื่อนสนิทด้วย อยู่ห่างจากบ้านครับ
ของผู้ตายไปสักประมาณห้าร้อยเมตร
คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยคุณนฤทธิ์ไปดูในวงเล่าด้วยนะคะ

เอานิสัยส่วนตัวของผู้ตายก่อนนิสัยส่วนตัวผู้ตายก็คือคุณจรรย์เนี่ย

แต่มีนิสัยคือชอบพูดจาโผงผางพูดจาตรงไปตรงมา

จะไปทำให้ใครไม่พอใจอย่างไรหรือเปล่านะคะ บางทีก็อาจจะว่าเออฟิลกาดไปมั่งอะไรอะไรแบบนี้พอเมาเมาเราก็เออเคยเห็นแกเป็นเป็นแบบนี้แต่นิสัยแกดีถ้าแกไม่กินเหล้ากินอะไรอะไรแบบนี้
ข้างหลังก็ออกไปได้แต่มันไกล
มันต้องมีข้ามห้วยข้ามอะไรกว่าจะขึ้นถนนได้

น่าจะไม่ไม่มาฝั่งนี้เพราะว่าผมเมื่อคืนผมก็อยู่

อยู่เกิดเหตุช่วงเกิดเหตุผมก็อยู่แล้วก็
ผมผมก็เปิดไฟอยู่เด็กก็อยู่อยู่กันเต็ม
นักข่าวของเราย้อนกลับไปดู
วงเล่าที่ผู้ตายดื่มก่อนที่จะถูกยิงเนี่ยนะคะ

นี่ค่ะไปเจอเจ้าของบ้านชื่อว่าสุนทร
คุณสุนทรบอกว่าเขาและเพื่อนอีกสามคน
ก็คือนายเทียนนายออสแล้วนายประเสริฐเนี่ย
กลับมาจากหลังจากที่เอาไก่ไปชนแล้วชนะ

จนกระทั่งนายจรรย์ผู้ตายเนี่ยตามมาทีหลัง
แล้วดื่มกันสุดท้ายแยกย้ายกลับบ้าน

ตัวเขาเองก็คือคุณสุนทรปฏิเสธบอกว่า
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายของนายจรรย์
เพราะว่าก่อนที่นายจรรย์จะตายเนี่ย
คนในวงเล่าก็ไม่ได้ทะเลาะหรือว่ามีปากเสียงกันนะคะ
เพราะทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทกันทั้งนั้น
ถึงแม้ว่าคุณสุนทรเจ้าของบ้านจะบอกแบบนี้นะคะ

ว่าภรรยาของผู้ตายไม่เชื่อนะคะ

คนที่เธอสงสัยเกี่ยวข้องกับการตายของสามีของเธอเนี่ยน่าจะเป็นคนที่สามีไปนั่งดื่มเหล้าด้วยนะคะ
ทีมข่าวนี่คุณผู้ชมไปที่วัดสุวรรณรังศรีนะคะ
ซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีศพของคุณจรรย์ผู้ตายไปคุยกับภรรยาเลยค่ะนี่
เล่าทั้งน้ำตานะคะบอกว่าสามีเนี่ยมีอาชีพรับจ้างกรีดยางพาราอยู่ในพื้นที่มานานแล้ว
นิสัยชอบดื่มเหล้าเป็นประจำแทบจะทุกวันก็ว่าได้
ตอนค่ำวันเกิดเหตุขับรถกระบะออกจากบ้านไปนั่งดื่มเหล้าที่บ้านนายสุนทร
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านก็ดื่มเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
หลังดื่มเสร็จปุ๊บขับรถกระบะเข้ามาจอดที่โรงรถที่บ้าน
สักพักหนึ่งเท่านั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
ดังขึ้นสองนัดสามีวิ่งมาล้มที่หน้าบ้าน
เปิดประตูมาดูสามีตะโกนบอกว่าถูกยิงแล้วนะคะ
ถูกยิงแล้วภรรยาบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าสามีไปทำอะไรกับใครไว้
ตอนนี้สิ่งที่ต้องการมากที่สุดคืออยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้ค่ะ
บอกว่าเออมึงมึงยังอยากอยู่ที่นี่ไหม ยัง คล้ายๆว่าบอกแฟนว่ามึงยังอยากอยู่ตรงนี้ไหมเพราะนั้นนะ เออคือเขากินเหล้าเนี่ยเขาก็อาจจะพูดคุยกันไม่เข้าหูกันเพราะนั้นนะ เออคนในวงเล่าเหมือนกันนั่นแหละ เป็นคนในวงเล่าเหมือนกัน แต่ไม่ได้อยู่วันก่อนหน้านี้ที่ไปกินก็ไม่ใช่ สงสัยใครอยู่ ไม่ไม่ไม่ ก็มีอยู่มีอยู่
ไม่ไม่มีหมาก็ไม่เห่าไม่อะไร
หมา ไม่เห่า หมามีแต่ก็ไม่เห่า

เข้าไปก็นอนนอนลงตรงหน้าโทรทัศน์นั่นนะ
หน้าประตูเลยเนี่ยแฟนเลียดอะไรทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยโทรหาโทรหาน้องแฟนนี่
ภรรยาของผู้ตายเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการพูดจาในวงเล่าแล้วก็พูดจาไม่เข้าหูหรือเปล่านะคะ
แต่ถ้าเกิดว่ามาดูทางตำรวจทางตำรวจค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยพัฒน์ศรีเรืองเป็นผู้กำกับโรงพักนาบอนบอกว่า
จากการนำตัวเพื่อนของผู้ตายในวงเล่าที่ตั้งวงดื่มเหล้าเนี่ย
มาสอบปากคำตอนนี้ยังไม่พบพิรุธนะคะ
ยังไม่พบพิรุษว่าใครจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของนายจรรย์
อยู่ระหว่างให้ชุดสืบลงพื้นที่ไปหาข้อมูลหาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
โอ้โหแต่ยิงระยะนี้มันเผาขนใช่ไหม
ยิงกันตายอย่างนี้มันต้องมีคนยิงนั่นแหละอยู่ที่ว่าจะคือใครเท่านั้นเอง ค่ะ